พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
กรณีเหตุสาวขายประกันอายุ สี่สิบห้า ปี
ตัดสินใจกระโดดตึกห้างดังย่านประตูน้ำ

มีการเขียนจดหมายลาตายเอาไว้ด้วย
ทีนี้ไปสอบสวนเบื้องต้นถึงสาเหตุที่การ

ก็คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของปัญหาซึมเศร้านะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจนครบาลพญาไท
พร้อมแพทย์เวรเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เดินทางเข้าตรวจสอบผู้เสียชีวิต
บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
ถนนเพชรบุรีเขตราชเทวีกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุพบศพนางสาวเขริกามงคลเจริญลาภอายุ สี่สิบห้า ปี ชาวกรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ค้นตามตัวพบกระดาษเขียนข้อความว่า
ป๋า แม่ ไม่ต้องรักษาแอ้ต่อแล้วนะ ขอจากไปอย่างสงบ รัก
และพบรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่ที่ชั้นสิบสองของห้างดังกล่าวด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
โดยพยานให้การว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้า
เห็นผู้ตายเดินออกมาจากลิฟท์ชั้นสิบสองของห้างดังกล่าว
จากนั้นเดินลัดมาที่บริเวณระเบียงค่ะ
ก่อนจะถอดรองเท้าแล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงมา
ทีนี้จากการไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอาชีพขายประกันชีวิต
แต่ว่าบางครั้งก็จะมาช่วยน้องขายเสื้อผ้าแถวตลาดย่านประตูน้ำ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจฆ่าตัวตาย
แต่ว่าได้มีการนำศพส่งสถาบันนิติเวชและประสานญาติมาสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและรับศพไปบำเพ็ญพิธีกรรมตามศาสนาต่อไปค่ะ